ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะโอ้โหเห็นหลายข่าวแล้วทำให้นึกว่า

จริงอย่างนี้ค่ะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แม่ค้าคนนี้นะคะเขาเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่ง
แล้วเขาก็เปิดเตาแก๊สเปิดปุ๊บเนี่ยไฟมันลุกท่วมเลย

ขึ้นมาเลยแล้วเขาว่าตกใจมือไปปัดเอากับหม้อน้ำมัน
แล้วหม้อน้ำมันมาราดตัวเขาแล้วไฟกำลังลุกอยู่
ไฟก็เลยพลึบไปที่ตัวเขาด้วยอะ
ดูสิไม่คาดคิดจริงจน บาดเจ็บนะคะบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ โอ้โห
พันผ้าทั้งตัว นี่ค่ะ ช่วงเย็นเมื่อวานค่ะเหตุการณ์นี้นะคะ อืม
กู้ภัยร่วมใจอายุทยาไปช่วยเหลือนางบุญเงินอาศัยสุขอายุห้าสิบสองปี
เป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งค่ะที่บ้านเลขที่สี่สิบสี่ทับหนึ่งหมู่เจ็ด
อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คุณผู้ชมดูนะคะพันผ้าทั้งตัว ตามตัวแผ่นหลังแขนขา ค่ะ
ถูกน้ำมันร้อนราด ผิวหนังเนี่ยนะโอ้โหคือหนังหลุดเนื้อหลุดอะค่ะ
แล้วก็ที่ผมนะคือเวลาผมโดนไฟมันวึบเลยอะ
ค่ะมันไหม้ไปหมดเลยนะ ใช่ผมเนี่ยไฟไหม้หมดเลย
กู้ภัยกับสาธารณสุขในพื้นที่ก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ

จุดที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวหน้าบ้านเปิดเป็นร้านขายอาหารตามสั่ง
ที่ห้องครัวค่ะจุดเกิดเหตุเนี่ยมีถังแก๊สอยู่สองถังนะคะ
แล้วก็มีหม้อหนึ่งใบตกอยู่ที่พื้นนี่คือห้องครัวที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วมีคราบน้ำมันเต็มพื้นเลยค่ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยไฟยังลุกอยู่เลย
ดับไฟกันก่อนนี่คือร่องรอยนะคะจุดที่เกิดเหตุ
เพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าตอนที่เกิดเหตุนะคะ
นางบุญเงินวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือ
บอกว่าถูกน้ำมันหกราดตัวในครัวไฟลุกด้วย
ก็ตะโกนเรียกเพื่อนบ้านให้มาช่วยนะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไป
ข้าวของเครื่องใช้ในครัวโอ้โห รอยไหม้เต็มไปหมด
ลูกชายของนางบุญเงินนะคะนายกิติพัฒน์อาศัยสุขอายุยี่สิบห้าปีบอกว่า
ตอนเกิดเหตุเขากำลังจะออกไปทำธุระนอกบ้าน
แม่กำลังจะทอดหมูกรอบอยู่ในครัว
จุดเตาแก๊สแม่อาจจะลืมปิดวาวที่ถังแก๊สตั้งแต่เช้า

พอตอนเย็นมันรั่วมันซึมออกมา
พอไฟจากเตาลุกพลึบแม่ตกใจ
มือไปปัดถูกหม้อน้ำมันที่ตั้งอยู่ข้างเตา
แล้วหกมาราดตัวแล้วก็ลื่นล้ม
นี่ไงแล้วไฟก็ลุกท่วมตัวเลย
คือมันเป็นจังหวะแบบขอโทษนะคะ
คือแบบซ้ำซ้อนอะไม่น่าเชื่อดูสิคะ

แล้วคือว่าลืมปิดแก๊สมันก็ออกเรื่อยอย่างนี้ครับออกเรื่อยมันก็ลอยอยู่ในนี้เพราะว่าปิดประตูปิดหน้าต่างไว้หมดครับก่อนทำอาหาร
พอเข้าไปจุดปุ๊บมันก็เลยบึบไฟ ลอยออกมาเขาก็ลื่นตกใจตกใจมือไปโดนไอ้หม้อเนี่ยครับ หม้อน้ำมันครับ
ล้มหกลงมาโดนลาดตัวแล้วแกก็เลยลื่นล้มดิ้นไปแล้วก็ออกมาข้างนอก
คือหลังครับช่วงหลังแล้วก็ตั้งแต่ราวนมลงมาหมดเลยครับยันเท้า
เนี่ยนะบางทีเหตุการณ์มันไม่คาดคิดนะแต่ละจังหวะที่มันเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
นายสมคิตเหล่าเขตกิจหลานของคนเจ็บ อยู่บ้านติดกันเลยบอกว่าได้ยินเสียงน้าสาวร้องด้วยความเจ็บปวด
ก็เลยวิ่งออกไปดูกับคนข้างบ้านเห็นน้าสาววิ่งออกมาหน้าบ้านแต่ตอนนั้นนะคะที่ตัวไม่มีไฟแล้วนะคะคือไฟมันดับไปแล้ว
แต่ในครัวไฟยังลุกอยู่ก็เลยไปช่วยกันดับไฟในครัวแต่น้าสาวคือร้องด้วยความเจ็บปวดคือผิวหนังเนี่ยแบบเนื้อหลุดหนังหลุดอะค่ะ
ก็ต้องรีบส่งโรงพยาบาลแต่ไปเจอรถกู้ภัยกลางทางก็เลยมาช่วยกันปฐมพยาบาลกันก่อนในเบื้องต้น
ที่ผมเห็นครั้งแรกคือมันพองหมดทั้งตัว เว้นแต่หน้า นั่นนะครับพองทั้งตัวเลย
แต่ก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากนะสื่อสาร อ่าอย่างพูดได้มากคือขอความช่วยเหลือได้คือช่วยพี่มาช่วยพี่หน่อยอะไรเงี้ยช่วยพี่หน่อยเจอใครก็ช่วยผมด้วยช่วยหนูด้วยอะไรเงี้ยช่วยหนูด้วยตอนแรกไปแจ้งแล้วคราวนี้เขาให้พาไปที่อนามัยอันนี้คนป่วยเขาบอกเขาไม่ถงไม่ไหวเอาพี่ส่งโรงพยาบาลเลยได้ไหม ผมก็ ร่วมก็ยังไม่มาผมก็เลย

ยังต้องรักษาตัวอยู่ในห้องปลอดเชื้อของโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาค่ะ